รถบรรทุกอ้อยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการสร้างความสูญเสีย
รวมไปถึงฆ่าชีวิตผู้คนบนท้องถนน
ซึ่งหลายฝ่ายนั้นก็มองนะครับว่าปัญหาต่างที่เกิดขึ้น
กับรถบรรทุกอ้อยนั้นสามารถที่จะแก้ไขได้
แต่ว่าปัจจุบันก็ยังไม่มีหน่วยงานใดมารับผิดชอบ
แล้วก็แก้ไขในเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ
อย่างเช่นเรื่องราวของเด็กหญิงที่สูญเสียพี่ชาย
เพราะว่าอุบัติเหตุรถทัวร์พุ่งชนท้ายรถอ้อย
ติดตามได้จากรายงานพิเศษมัจจุราชรถอ้อย

แต่หนูก็มีความฝันเล็ก
หนูอยากเป็นแอร์โฮสเตจได้แต่งตัวส

บิน อนาคตจะได้ดูแลยาย แม่ และพี่ชาย
พ่อเสียชีวิตไปตั้งแต่หนูยังเด็ก
มีแต่พี่ชายที่เป็นทั้งพ่อและเป็นทั้งเพื่อน
พี่ชายฝันว่าอยากมีรถทัวร์เป็นของตนเอง
จะได้พาผู้โดยสารไปเที่ยวตามที่ต่างต่าง
แต่ก็ต้องหยุดความฝันนั้นไว้
พี่ชายบอกว่าขอส่งหนูให้ถึงความฝันก่อน
ครอบครัวเราต้องมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ธนพลเกาะสาหรือเปล่าครับ อ๋อครับ ตอนนี้คุณธนพล ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับ
สุดท้ายครอบครัวเราก็ไม่สามารถต่อสู้กับโชคชะตาที่โหดร้ายได้
ที่ที่หนูเคยยิ้มให้กับความฝันเล็กของหนู
วันนี้ทุกอย่างเหมือนจะพังทลายไปพร้อมกับอุบัติเหตุรถบรรทุกอ้อย
ที่ฆ่าชีวิตพี่ชาย
สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถบรรทุกในช่วงฤดูการอ้อย
ว่าทำไมจะต้องแบกน้ำหนักเกินทำไมต้องบรรทุกสูงเกินนะครับ
เราจะมาเจาะประเด็นนี้กันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ